สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ มีสองประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรี ครับ
ประเด็นที่หนึ่งที่นายกออกอาการไม่ค่อยสบอารมณ์จะเรียกว่าหงุดหงิดก็ได้
ทั้งทั้งที่ไม่ควรจะหงุดหงิด แต่อีกประเด็นหนึ่ง
นายกควรจะงหงุดหงิดและต้องเอาจริงเอาจัง แต่นายกก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไร
เอาประเด็นแรกก่อน ที่เป็นหัวข่าววันนี้และเป็นรายงานข่าวไปแล้วเรื่อง
บิ๊กตู่วากสั่งแก้สายด่วนโควิด ทดลองโทรเองไม่มีคนรับ
คือประเด็นนี้เนี่ยสายด่วนที่ว่านี้คือสายด่วนหนึ่งหกหกแปด

จับผิดนะ แต่มันไม่มีคนรับจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น
ต้องไปแก้ตรงนี้ อันที่จริงก็เป็นเรื่องที่ดีที่นายกสั่งให้แก้ไข
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเจอมาตลอดกับการโทรแจ้งสายด่วนทุกเรื่อง
ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยราชการ เมื่อนายกสั่งการอย่างนี้
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็จะต้องหาทางแก้ไขกันต่อไป แต่ประโยคคำถามของนายกที่ว่า
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่จริงแล้วประโยคนี้ไม่น่าถาม
เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าจะคาดเดาอยู่แล้วว่า คนโทรมีมากกว่าคนรับ
คุณหมอสมศักดิ์อักษิณเขาเป็นอธิบดีกรมการแพทย์ เขาก็ชี้แจงสิว่า
กรณีที่โทรหนึ่งหกหกแปดแล้วไม่มีผู้รับสาย เกิดจากแต่ละวันมีผู้โทรเข้ามากว่าสองร้อยสาย
จนคู่สายล้นล้นระบบ แล้วก็จะส่งต่อวนไปให้ผู้ปฏิบัติแต่ละ
แต่ละคนสายไหนว่างจะมีคนรับ แล้วก็ใช้เทคนิคคอนเวิร์ต
คอนเวิร์ตสายโทรศัพท์เข้าหากัน มือเข้าไปหามือถือส่วนตัวด้วย
ซึ่งเขาเป็นจิตอาสาก็จะทำให้แต่ละเวรมีคนช่วยกันรับสาย
เพิ่มขึ้นกว่าอีกสิบคู่สาย ทีนี้ถ้าฟังคำอธิบายในภาพรวม
จะยิ่งน่าเห็นใจและเข้าใจคุณหมอสมศักดิ์ ท่านบอกว่าช่วงนี้เนี่ยพบจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ของกรมการแพทย์
จึงร่วมเป็นจิตอาสากว่า สองร้อย ชีวิต ประกอบด้วยแพทย์พยาบาล นักวิชาการ สาธารณสุขเจ้าหน้าที่
ตำแหน่งต่างซึ่งล้วนแล้วแต่มีงานประจำที่ต้องเป็นปฏิบัติจำนวนมาก
แต่ก็ยังมีจิตอาสาทำงานสายด่วนดังกล่าวโดยไม่มีวันหยุด สายด่วนดังกล่าวเปิดรับบริการระหว่างแปดโมง
ถึงสี่ทุ่มแบ่งเป็นทีมสี่ทีมหลัก

เช่นโรงพยาบาลรวมทั้งโทรโทรเยี่ยมติดตามอาการของผู้ป่วย
ซึ่งแต่ละสายใช้เวลาในการพูดคุยกับผู้ป่วยประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที
ผลงานที่ผ่านมาช่วยรับสายรอบแรกสิบวันที่ผ่านมาเนี่ย

ผู้ติดต่อขอเตียง หนึ่งพันสองร้อยสี่ คน
รับเข้ารักษาในโรงพยาบาลแล้วเหลือสีเหลืองประมาณห้าสิบคน
ฉะนั้นก็หวังว่านายกควรจะเข้าใจ
แล้วก็ไม่น่าจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือคำถามที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
น่าจะเป็นคำถามที่ถามในเรื่องที่มันไม่น่าจะเกิด
แต่เรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะพอรู้ว่ามันเกิดอะไร
จริงแล้วเนี่ยไอ้ต้นต่อเรื่องสายด่วน
ทีโอทีองค์การโทรศัพท์เดิมเนี่ย
ตอนนี้เขามารวมกับการสื่อสาร
เขาจะเป็นคนจัดสายด่วนเลขสี่ตัวให้กับทุกหน่วยงานที่ขอไป
เพราะทุกหน่วยงานขอกันเข้ามามาก
ขีดความสามารถที่จะรองรับ
ส่วนประเด็นที่นายกพูดผ่านผ่าน
แต่สังคมอยากให้จริงจังมากกว่านี้คือประเด็นนี้ครับ
สอบปมหกไฮโซนำเชื้อแพร่ทองหล่อ
นายกถามสั้นเรื่องนี้ว่า

มาตรการลงโทษรับทราบตามที่บางฝ่ายเสนอ

แต่ว่าคำตอบเบาและผ่านเลยทั้งที่ประเด็นนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
มีคนขุดคุยข้อมูลออกมาแฉกันละเอียดยิบ
คนที่ติดตามหงุดหงิดโมโหเจ็บใจ
เพราะคนพวกนี้คือต้นเหตุต้นต่อของการระบาดรอบใหม่
ข้อมูลที่เขาขุดคุยกันเนี่ย
เขาบอกว่ามีไฮโซลูกนักธุรกิจคนดังบริษัทใหญ่
รวมตัวกันทำธุรกิจสีเทาคือทำบอร์ดออนไลน์
การทำบ่อนออนไลน์ผิดกฎหมายจึงต้องเอาเซิร์ฟเวอร์ไปฝากไว้ที่ฝั่งเขมร
พอเป็นอย่างนี้ก็ต้องเดินทางเข้าเข้าออกออกโดยไม่ต้องตรวจโควิด
เพราะมีช่องทางพิเศษที่เลี่ยงการตรวจได้
อันนี้แหละคือที่ทำให้ติดเชื้อสายพันธุ์อังกฤษเข้ามาไง
แล้วก็มาแพร่ในแหล่งบันเทิง
อันนี้ก็เป็นประเด็นสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย
มันก็เกิดเหตุวินาศตามมานำมาสู่ความหายนะอย่างที่เห็นเห็น
ไม่ต้องอธิบายว่าประเทศต้องประสบปัญหาอย่างไร
คนไทยต้องเดือดร้อนยังไง
แล้วคนที่เป็นต้นเหตุต้นต่อเนี่ย
นายกจะตอบคำถามแบบผ่านผ่านอย่างนี้ไม่ได้
เราอยากเห็นนายกและฝ่ายที่เกี่ยวข้องเอาจริงเอาจังกับต้นต่อ
ลูกหลานไฮโซห้าหกคนนี้
ซึ่งตอนนี้เขาก็ขุดคุยอะไรกันเยอะแยะไปหมด
ฉะนั้นก็หวังว่าเรื่องนี้ควรจะได้รับการอธิบาย

อันนี้คือประเด็นที่จะต้องตามกันต่อครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับนะฮะ